สนับสนุนโดย อีซูซุ ดีแม็กซ์ พลานุภาพพลิกโลก
โคอาล่าเดอะแบร์สเปรย์และเจลปรับอากาศพร้อมเครื่องพ่นอัตโนมัติที่ให้มากกว่าความหอม
ดีนี่สบู่เหลวอับสะออร์แกนิกอ่อนโยนปราศจากสารเคมีอันตราย
สวัสดีครับสวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ สดใหม่
ให้เยอะ ครับ อืม มาค่ะ วันพฤหัสที่สิบสองเมษา
เดี๋ยวก็ทางประเทศไทยก็อาจจะมี
การซื้อมาจากรัสเซียด้วยแล้วก็คุณอนุทินเขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาก็ไปเจรจา กับเอ่อ
ตอนแรกวันที่เรานำเสนอไปเมื่อวานนี้บอกหกคนหกคนนั้นที่ระยองใช่ไหมคุณหนุ่ม ที่ ระยองหกคนเป็นบุคลากรทางการแพทย์บอกเฮ้ยเป็นอัมพฤกษ์ชั่วคราว ใช่ ค่ะ
คือบางคนบอกกล้ามเนื้ออ่อนแรงบางคนคือเป็นวันนี้ แตกต่างกันไปสบคเขาออกมาสรุปกันแล้วว่าโอเคมันมีผลมาจากเออวัคซีนจริงๆนะแต่ปรากฏวันนี้ที่เหนือนี่สิหนัก แตกต่างกันไป
วันนี้ไปลำปางค่ะก็เป็นกรณีของการฉีดวัคซีน
ป้องกันโควิดสิบเก้าให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่จังหวัดลำปาง
ก็เลยทำให้ต้องมีการหยุดการฉีดวัคซีนไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ
ล่าสุดค่ะวันนี้นายแพทย์ประเสริฐกิจสุวรรณรัฐ
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำปาง

ท่านบอกว่าในการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด
ของจังหวัดลำปางเริ่มฉีดตั้งแต่เดือนเมษายน
จำนวน เก้าร้อย คนก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์ สี่ร้อย คน
และอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้านอีกห้าร้อยคน
ซึ่งในการฉีดรอบแรกก็พบอาการข้างเคียงเกือบหนึ่งร้อยคนด้วยกันนะคะ

มีการปวดแขนมีเวียนศีรษะอ่อนเพลีย
แต่ภายในหนึ่งวันนั้นอาการทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติ
วันที่๒๑เมษายนก็มีการทำการฉีดวัคซีนรอบที่๒

ก็จะเป็นบุคลากรทางสาธารณสุข
พบกลุ่มคนมีอาการข้างเคียงประมาณสิบคนค่ะ
คือมีอาการชาใจสั่นปวดแขน
เป็นบุคลากรของโรงพยาบาลลำปาง
ก็เลยมีการให้หยุดฉีดและสังเกตอาการค่ะ
เพื่อที่จะตรวจสอบหาความผิดปกติ
แต่เมื่อตรวจสอบก็ไม่พบความผิดปกติแต่อย่างใดนะคะ

มีหนึ่งรายที่มีอาการค่อนข้างแบบว่ารุนแรงกว่าคนอื่น
ก็คือมีอาการแขนขาอ่อนแรงเวียนศีรษะอาเจียน
อันนี้เขาบอกว่าถือว่าเป็นอาการข้างเคียง
พึงประสงค์ของการฉีดวัคซีน
ก็กลับมาหายเป็นปกติแล้วด้วย
ทุกคนสามารถปฏิบัติงานได้ตามปกติ
ที่มีข่าวออกมาว่ามีอาการแพ้รุนแรงมากถึงสี่สิบคนนั้น

โดยทางโรงพยาบาลได้ดำเนินการฉีดวัคซีนต่อตามปกติ
ในกลุ่มบุคลากรที่ยังคงเหลืออยู่จากเมื่อวานนี้ค่ะ
ในขณะเดียวกันวันนี้นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธิน
ก็เป็นโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด

ก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะเพิ่ม หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ราย
ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบสาม ราย
หายป่วยแล้ว สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด ราย
แล้วก็อยู่ระหว่างการรักษา หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ราย
มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเจ็ดรายด้วยกันค่ะ
ซึ่งยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดราย
ก็มีแบ่งจากระบบเฝ้าระวังแล้วก็ระบบบริการ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ราย
ค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชนหนึ่งร้อยรายด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้
ผมก็สำหรับอาการที่ไม่พึงประสงค์
ผมได้มีโอกาสคุยกับทาง อาจารย์ธีรวัฒน์เหมจุธานะครับ
ท่านก็ได้มีการบอกผมมา

มันเกิดขึ้นจากผลข้างเคียงที่มีการฉีดซิโนแวคเข้าไป
แล้วผลข้างเคียงอันนี้คือมันทำให้หลอดเลือดเนี่ยนะฮะคือหดเกร็ง

เป็นหลอดเลือดเนี่ยมันหดเกร็งลงไป
มันก็เลยทำให้เลือดเนี่ยมันไหลไม่โฟล
มันก็เลยไปเหมือนกับไปบล็อกไปบล็อกชั่วขณะ
เพราะฉะนั้นการฉีดเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีคุณหมอที่สามารถที่จะแบบเอ่อ
ดูแลทันท่วงทีหรือว่าสามารถทำให้เลือดมันมัน
มันไอ้เส้นเลือดนี่มันคลายตัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เพราะว่าก็จะมีประเด็นที่มันเกิดขึ้นแบบนี้แหละ
แต่ปกติหลังจากการฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ทางโรงพยาบาลก็จะให้รอพักดูอาการก่อนสักประมาณครึ่งชั่วโมงใช่
แต่ว่าทีนี้ลองคิดดูดีสมมุติถ้าเกิดว่าเรื่องแบบนี้ไปเกิดขึ้นในโรงพยาบาลเล็ก
แล้ว ก็เมื่อก็เมื่อวานล็อตที่ฉีดที่โรงพยาบาลที่ลำปางเนี่ยก็คือมีพี่ที่ที่รู้จักกันอะฉีดเพราะเป็นพยาบาลอยู่ที่นั่นก็ไม่ก็ไม่ได้แบบเอฟเฟกต์
ก็คือมันจะเป็นเป็นกลุ่ม ใช่ครับแต่ตอนนี้เขาก็จะโทรมาถามนะคะว่ายังจะฉีดอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่คนด้วยเนาะ
แต่ก็คนเขาบอกว่าถ้าสมมุติมันฉีดแล้วเจออย่างนี้ต้องระงับ

เดี๋ยวจะกลับมารู้สึกเพิ่งจะกลับมาก่อนเรารายการเราเข้า

แล้วสมมุติถ้าเกิดไปเป็นสมมุติเขาส่งวัคซีนเนี่ยไปที่ไกลอย่างนี้ค่ะ
ฉีดสมมุติเป็นเป็นโรงพยาบาลที่เป็นอนามัยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงเป็นสิ่งที่น่าเป็นกังวล
ก็คืออาจจะต้องมีกรณีของตรวจสอบมากกว่านี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวตรงทางภาครัฐก็ต้องไปดูแลตรงนี้กันเอง
แต่แน่นอนว่ามีเรื่องของไฟเซอร์ที่ทางคุณอนุทินบอกว่าไปตกลงไว้แล้วใช่ไหม
บอกวันนี้คุณอนุทินเขาก็ไปเจรจาเขาบอกโอ้แม่ก็ต้องกราบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะทำนะฮะ
ให้กราบเขาก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างคือ วันนี้มันพูดถึงวัคซีนสองตัว
ถูกต้องไหมครับปรากฏวันนี้นายกก็บอกเขาเจรจาแล้วก็น่าจะมีวัคซีนนะฮะจากรัสเซียเข้ามาด้วย
แต่คุณอนุทินเนี่ยในฐานะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าจะมีการหารือกับบริษัทไฟเซอร์ฮะ
เพื่อหาข้อสรุปในการจัดส่งวัคซีนให้ได้เมื่อไหร่
ซึ่งข้อดีของไฟเซอร์คือหากนำมาใช้ได้เร็วเนี่ย
ก็สามารถเก็บที่อุณหภูมิสององศาได้นะฮะ
จากเดิมเนี่ยมันปัญหาคือต้องเก็บไว้ที่อุณหภูมินะลบเจ็ดสิบองศา

สำหรับลบลบเจ็ดสิบนี่ในการควบคุมรักษาอุณหภูมิเนี่ย
ลบเจ็ดสิบนี่โอ้โหใครจะเอาเข้ามาได้วะ

ทั้งนี้วัคซีนไฟเซอร์เป็นวัคซีนที่ฉีดได้ตั้งแต่อายุสิบสองปีขึ้นไปนะฮะ
หมายถึงว่าเด็กสิบสองปีเนี่ยก็สามารถฉีดไฟเซอร์ได้

เพราะต้องการฉีดให้ครอบคลุมทุกกลุ่ม
เพราะว่าคุณอนุทินเขาก็พูดถูกว่า
เราเริ่มจะเห็นวัยรุ่น
มีอาการโคม่าเยอะพอสมควรแล้วนะครับ

เพราะความปลอดภัยของประชาชนสำคัญกว่า
และถ้าจะให้กราบเพื่อให้มีการส่งวัคซีนให้เร็วที่สุด

อย่างไรก็ตามวัคซีนหลักที่จะนำมาฉีดให้กับประชาชน
ที่มีกำหนดส่งในต้นเดือนมิถุนายน
แต่ในช่วงระหว่างที่รอเกิดการระบาดขึ้นมาเนี่ย

เพราะเราจะเห็นว่าบุคลากรทางการแพทย์ตอนนี้

ขนาดเมื่อวานนายกลองโทรไปเองยังไม่มีคนรับเลย

แล้วก็กลุ่มเสี่ยงสูงตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพ
แล้วก็มีการฉีดดำเนินการต่อไป

วิศนุโยธินโคศกสบคเขาเปิดเผยถึงความก้าวหน้า

เขาบอกเลยครับมีผู้ที่ได้รับวัคซีนในวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนเนี่ย
จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบ โดส
โดยแบ่งให้ผู้ที่ได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งเนี่ย
จำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ราย
ผู้ที่รับวัคซีนเข็มที่สองจำนวนหมื่นกว่าราย
ยอดรวมของผู้รับวัคซีนตั้งแต่สะสมตั้งแต่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะ
จนถึงยี่สิบเอ็ดเมษายนเนี่ยห้าสิบสามวันเนี่ย
เราจำนวน แปดแสนหกหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบ โดสฮะ

ตอนแรกก็คือบุคคลกลุ่มเสี่ยง
บุคคลแบบว่า บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็อยู่ในพื้นที่เสี่ยง อืม
เขามีคนแบบถามมาจากการคำนวณโดสที่แบบว่า
ของวัคซีนที่เราเข้ามามีคนถามหายไปไหนสองล้านโดส

ไปแล้วนะคะแล้วอีกทีหนึ่งก็คือล็อตเดือนพฤษภาเนี่ยก็จะเป็นสำหรับคนที่ฉีดไปแล้ว
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็จะประมาณพฤษภาบางกลุ่ม
แล้วก็มิถุนาเดี๋ยวจะมีวัคซีนเข้ามาเพิ่มอีก
ซึ่งก่อนเข้ารายการคุณอนุทินชาญวิรากูลเนี่ยนะฮะ
ก็ได้เปิดเผยถึงผลการหารือกับบริษัทไฟเซอร์
เพื่อหาข้อสรุปว่าจะส่งวัคซีนโดยระบุว่า
วันนี้พบผู้แทนบริษัทไฟเซอร์เจรจาซื้อวัคซีนให้กับประชาชนแล้ว
ผู้แทนบริษัทแจ้งว่าพร้อมจัดหาวัคซีนให้กับประเทศไทยเนี่ย
จำนวนสิบล้านโดสนะครับ
แต่ยังไม่สามารถกำหนดเวลาที่ชัดเจนได้
เขาบอกอย่างนี้ณตอนนี้ยังกำหนดเวลาที่ชัดเจนยังไม่ได้

จึงขอให้บริษัทรีบจัดทำกำหนดการส่งมอบโดยด่วน
พร้อมทั้งราคาแล้วก็เงื่อนไขต่างโดยรายละเอียดเนี่ย
เพื่อประกอบพิจารณาในการจัดซื้อของกระทรวงสาธารณสุข
ผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยยืนยันว่าพร้อมจะปรับแก้กฎระเบียบต่าง
ในการจัดซื้อวัคซีนตัวนี้นะฮะเรียกว่าอาจจะเป็นกฎหมายพิเศษนะฮะ
ในการจัดซื้อวัคซีนในสถานการณ์ฉุกเฉิน
แต่การเจรจาครั้งแรกกับบริษัทไฟเซอร์น่ะต้องยอมรับว่าเป็นไปได้ด้วยดี
คาดว่าบริษัทจะจัดหาวัคซีนให้กับประเทศไทยโดยเร็ว
เพราะไฟเซอร์นี่มันฉีดตั้งแต่อายุสิบสองปีขึ้นไปเลย
ค่ะนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ยอมรับในหลายประเทศ
ถ้าสมมุติว่าแบบฉีดได้มีโอกาสฉีดเนอะไฟเซอร์โบเดน่าอะไรพวกอย่างนี้
ซึ่งอย่างที่บอกอีกอันหนึ่งก็เราก็ต้องรอของทางรัสเซีย

นำเข้าวัคซีนที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยกระทรวงการ การต่างประเทศเนี่ย

เพราะให้กระทรวงต่างประเทศเนี่ยคุยกับทางรัสเซีย

กระทรวงสาธารณสุขจะต้องเป็นคนดำเนินการต่อ

เขาก็บอกว่ากรณีวัคซีนของไทยที่มีความล่าช้าก็
เหมือนกับว่าคุณทักษิณเขาเป็นตัวกลาง
เอาไหมเดี๋ยวเขาจะเป็นคนไปเจรจาให้เอาไหม

นะฮะแล้ววันนี้ก็ออกมาแล้วว่าอะ
โอเคประเทศไทยของเราก็ได้มีการเจรจาแล้วนะครับ
ก็อย่างเช่นเขาบอกว่ามีนักธุรกิจของไทยเนี่ย
หลายคนที่ไปเจรจาเรื่องวัคซีนเองก็เยอะพอสมควรนะฮะ
อย่างเจ้าสัวธนินเองก็จะไปเจรจาเอง
แล้วก็มีบริษัทเอกชนหลายบริษัทเนี่ย
ที่จะมีการไปเจรจาวัคซีนเพื่อที่ให้

ก็เรื่องของวัคซีนเนี่ยก็ยังเป็นประเด็น
ที่คนพูดถึงอยู่เยอะมากมายนะครับ
แล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวของทางภาคเอกชนเนี่ย

มันเป็นเรื่องของการดิวกันยังไม่ได้ นะครับ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยวัคซีนที่ออกมาแต่ละตัวเนี่ยจริงแล้ว
จริงณวันนี้ที่เราใช้กันอยู่เนี่ย
จริงมันต้องมีการทดสอบวัคซีนใช้แต่ละตัวมัน ปี

ทีนี้เนี่ยพอมันมีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้น
มันก็เลยทำให้ทางเจ้าของทางวัคซีน

ใช่แล้วก็เขาฉะนั้นคือเขาเลยคิดว่า
ต้องดีลกับทางภาครัฐเท่านั้นที่จะมีความเหมือนแบบ

นะ อะโอเคทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ขออนุญาตนะครับ
บังเอิญว่าผมเองเนี่ยได้พูดคุยโทรศัพท์
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
เมื่อวานนี้นครนะฮะต้องใส่คิ้วที่ปาก

เพราะว่ามีอาการปอดอักเสบหายใจเองลำบากมาก

นะฮะหลายๆคนที่เป็นห่วงก็เลยอยากจะบอกอาการด้วย
สองนะฮะนครเนี่ยมีอาการปอดอักเสบมาก
นะครับนครก็คือต้องนอนคว่ำหน้า
และสามวันนี้อาการหนักลงไปอีกคือไตวายแล้วนะครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ย ส่งกำลัง
เป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้กับนครด้วย
เพราะว่าตอนนี้คุณหมอก็ดูแลกันอย่างเต็มที่
แล้วก็ เดี๋ยวน่าจะน่าจะมีประเด็นนี้ออกมานะครับ
เพราะว่าตอนนี้ทางครอบครัวเองก็กำลังกำลังยุ่งอยู่
นะครับในการที่ ประสานกับคุณหมอ
เพราะว่าทั้งไอซ์เองทั้งแบงค์เอง

เพราะว่าต้องกักตัวอยู่ที่บ้านเหมือนกัน
ส่วนตัวคุณแม่คือแม่เอ๋น้าเอ๋เนี่ยนะครับ

ตอนนี้มีการประเมินกันอยู่นะครับว่า

นะฮะแต่วันนี้คือไตไวแล้วก็ต้องมีการฟอกไต
คือเร็วมากคือเร็วจริงนะครับ
คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้พูดกับมดดำบอกว่า
รู้แล้วจะอึ้งเพราะว่า หลายคนมองว่า

บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วนะฮะ

ติดเร็วมากแล้วก็ลงปอดเร็วมาก

วันนี้ฟุ๊กเกิกพลรู้สึกจะลง ปอดแล้วเพราะฉะนั้น

ความเชื่อของเราก่อนหน้านี้ปีที่ผ่านมาเรามองว่า
เฉพาะอ๋อเฉพาะคนที่มีอายุเท่านั้น
ความเชื่อนั้นเราอาจจะเชื่อไม่ได้อีกแล้ว
เพราะมันมีตัวอย่างผู้หญิงวัยยี่สิบสี่ปี
ก็เป็นภูมิแพ้แค่นั้นเองไม่ได้มีโรคประจำตัวอย่างอื่น
แค่ภูมิแพ้ เสียชีวิต

เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อสองวันที่ผ่านมา
แต่ว่าในตัวไทม์ไลน์ของที่เวลาเราแจ้งออกมา
แต่ละวันที่เรามีการรายงานว่าใครเสียชีวิตบ้างเนี่ย
ยังไม่ได้มีบุคคลนั้นแต่มีการเผาไปเรียบร้อยแล้ว
คืออันนี้ก็อายุประมาณเจ็ดสิบนิด

แล้วก็น่าจะติดมาจากบุคคลที่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน
ปรากฏว่าตัวคุณพ่อเนี่ยอาการลักษณะแรกของเขาเนี่ย
เหมือนประมาณว่าแบบท้องอืดเหมือนเป็นเหมือนกดไหล

สัก๓วันก็เลยเข้าไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเพื่อจะไปรักษา
ไปเช็คปุ๊บปรากฏทราบว่าตัวลูกหนึ่งในนั้นมีคนเป็น
ตัวคุณหมอก็เลยมีการตรวจโควิดปรากฏว่าเป็นโควิด
โรงพยาบาลบอกว่าเต็ม ก็คือต้องกลับมาบ้าน

ก็ต้องมีไปแจ้งกับทางโรงพยาบาลที่มีประกันสังคม

เพราะอาการคือออกซิเจนเนี่ยน้อยแล้ว
คือเป็นเคสฉุกเฉินแล้วโรงพยาบาลก็เลยรับเข้าไป
อยู่ได้อีกแค่ไม่กี่วันไม่เกินสามวันเสียชีวิตเลย
แล้วก็พอหลังจากการเสียชีวิตปุ๊บก็จะมีเจ้าหน้าที่ในการที่แบบว่า
ในการจัดเก็บศพทั้งหมดเนี่ยค่ะเขาก็จะมีการซิลมีเจ้าหน้าที่
ญาติไปไม่ได้ก็คือมีการนำศพเนี่ยไปเผาเลย
ซึ่งการไปเผาก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ทางวัดเนี่ยใส่ชุดเต็มเลย
เต็มเต็มยดเลยแล้วก็ญาติที่แบบว่าจะเข้าไปดูได้คือ
คนในครอบครัวคนอื่นบางคนที่ถูกกักตัวก็ต้องกักตัว
คนไหนที่ไปได้คืออยู่ไกลมากเลยค่ะ
ให้ไปอย่างเต็มที่ได้สองคนไม่เกินนี้
อยู่ไกลแล้วก็ถ่ายรูปมาได้เห็นจากในคลิปวิดีโอก็คือ
ยืนอยู่ไกลมากแล้วก็ซูมทำได้แค่นั้นจริงสุดท้ายแล้ว
ก็ก็เนี่ยแหละฮะคืออย่างที่บอกว่าณวันนี้บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่า
ไม่เป็นไรเป็นก็หายเองรักษาได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
มันมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะฮะคือ
มันแล้วแต่ร่างกายของเราบางทีคุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณเนี่ย
มีโรคประจำตัวอะไรอยู่ในร่างกายกันคุณอาจจะไม่เคยไปตรวจร่างกายมาก่อนเลย
คุณอาจจะไม่รู้แล้วคุณมีภาวะของเป็นการเป็นเบาหวานมาก่อนเพราะว่าคนไทยเนี่ย
เบาหวาน เปอร์เซ็นต์สูงทีเดียวที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเบาหวานเพราะไม่เคยไปตรวจ

แล้วพอเป็นเบาหวานเสร็จปุ๊บพอมารับเชื้อเข้าไป

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีระยะห่าง

ถึงอาการของนครนิดนึงจริงๆแล้วภาวะของนครเนี่ยเหมือนกับทางท่านผู้ว่า ที่ สมุทรสาคร นะครับก็ก็ จริงๆอยากให้สมุทรสาคร
เพราะว่าแกรู้ตัวเองว่าแกแบบไม่สบาย

หมายถึงสุขภาพก็เริ่มดีขึ้น
จากแบบอาการที่เป็นแบบโรคประจำตัวของแกด้วยอะไรอย่างนี้
ครับพี่หนุ่มคะอย่างตอนนี้หลายคนเป็นห่วงอาการนาคอม
ก็คือหมายความว่าคือทางโรงพยาบาลเนี่ย

โรงพยาบาลก็จะมีอะไรก็จะจะแจ้งมา
ก็เดี๋ยวอันนี้เป็นเบื้องต้น

ผมเชื่อหลังจากที่ผมพูดออกไปในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวคงจะมีนักข่าวโทรคุยแล้ว

ในอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ

วันที่นครที่ประกาศว่าติดโควิดใหม่
วันนั้นที่เธอสัมภาษณ์เขาคนที่คนเอาไปแชร์คลิปอะ

ใช่ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ที่แล้ว

แล้วอีกแป๊บนึงก็มีข่าวออกมาว่า
ไอซียู ครับสับหนึ่งสับ
ดาห์ อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งพอดีใช่ไหม
ไทม์ไลน์มันเป๊ะนะ จะบอกให้
เขาบอกจริงลองนับจริงคนที่เริ่มติดน่ะ

แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีทีมหมอท่านไหนที่
มีความเชี่ยวชาญในการดูแล

กับทางโรงพยาบาลของนครด้วยนะครับ
ซึ่งเขาบอกแล้วอย่างที่เราพูดเลยว่า

เราจะเริ่มเห็นคนอาการหนักขึ้นหนักขึ้น
เมื่อก่อนอะสามสี่วันตายทีเนอะ

เหมือนเทียบอัตราของคนที่ติดโควิด
ในรอบนี้เนี่ยกับรอบที่หนึ่งรอบนี้เนี่ยมีจำนวนเยอะ มากกว่า เยอะกว่าเยอะแล้ว
ดังนั้นเราก็จะเห็นเคสของผู้ที่แบบป่วยหนักเยอะกว่าเสียชีวิตได้เยอะกว่ารอบแรก
เยอะกว่าเยอะเขาบอกเราจะเริ่มเห็นอาการหนักขึ้นหนักขึ้นคุณดูวันนี้
เราได้เห็นแบบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเริ่มมากขึ้นมากขึ้นอืมแล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ย
มีตั้งแต่ยี่สิบสี่ปีอย่างที่คุณหนุ่มบอกแต่จริงแล้วโรคที่เขาจะสรุปมาโดยส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตเนี่ย
คือโรคอ้วน คือโรคอ้วนแต่โรคอ้วนมันก็อาจจะมีเบาหวานมีความดันเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า
อันนี้เราไม่รู้นึกออกไหมหรือโอเคที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นแปดสิบเจ็ดสิบแปดสิบหกสิบ
อะไรซะส่วนใหญ่แต่ก็ถามว่าสองวันที่ผ่านมาเนี่ยผู้เสียชีวิตเนี่ย
เด็กยี่สิบกว่าก่อนสามสิบมีนะ ใช่
นั้นแบบเขาเรียกอะไรอะเคารพกับตัวเองกับสังคมด้วยเพราะว่าวันนี้พอดีพี่ได้อ่านข่าวหนึ่ง
ซึ่งพี่พี่รู้สึกว่ามันดูเลอะเทอะมากเลยด้วย คือมันมีเรื่องของกลุ่ม อันไหนคะ

หลังใหญ่ลงหม้อสุกี้กันอะ
แล้วก็สุดท้ายคือปรากฏว่าตำรวจเข้าไปตรวจสอบ
พอเข้าไปตรวจสอบเสร็จปุ๊บก็เกณฑ์ห้าสิบกว่าคนนี้ไปที่โรงพัก
ระหว่างที่ตำรวจเขากำลังแบบเออเช็คประวัตินู่นนี่นั่นสอบประวัติ
มีโทรศัพท์เข้ามาหาผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าน้องพลอย

คุณพลอยใช่ไหมคะคุณติดโควิดนะคะ
เสร็จปุ๊บผู้หญิงก็เลยบอกต่อตำรวจที่สพที่หาดใหญ่เนี่ย
กระจายเลยทุกคนตำรวจต้องกักตัว

วันน่ะนี่คือเพราะอะไรแล้วคือถ้าดูในคลิปนั้นนะ
ไม่มีใครใส่หน้ากากอนามัยเลยแล้วยืนรวมกลุ่มแล้วเต้นกันคือแบบ
แบบขาดจิตสำนึกอะ
เอาง่ายไปปฏิบัติธรรมเชียงใหม่
คือแบบ ปฏิบัติธรรมวัดที่ดาราไปกันเยอะอะ
น่ะติดมาสี่สิบกว่าคนน่ะ
คือคนแบบนี้คือคิดว่าไม่เป็นไรไม่ติด
สุดท้ายคือด้วยการที่คุณทำแบบนี้
ทั้งที่รู้อยู่แล้วเขามีการประกาศขอความร่วมมือ
นี่ดีเขาไม่ได้ประกาศเคอร์ฟิลล์หรือล็อกดาวน์ต่างนาน

ถึงเวลาเสร็จปุ๊บคุณก็ต้องไปหาเตียงเพื่อที่จะนอน

คนที่เขาไม่รู้อีโน่อีเหน่ที่แบบว่าเขาได้รับเชื้อมา

รู้อยู่ทั้งรู้ว่าเขาห้ามคุณยังไปทำแบบนี้

เขาต้องเหนื่อยขนาดไหนที่มาเจอคนอย่างพวกคุณ

จัด ปาร์ตี้เนาะ กูก็ยังจะ มีความ สนุกจัดปาร์ตี้เฮฮาแบบอะไรอย่างเงี้ย

ใส่ชุดคอสเพลย์กันด้วยนะคะแต่ง

เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปนะตอนตีสี่ เนี่ยดูดิดูแต่แต่งชุดอย่างนี้
แล้วติดไหมสรุปมีคนติดต้อง มีในนั้นสองคนที่ติด
ผู้หญิงสองคนในนั้นที่ติด ถ้าติดสองคนยังไงก็เดี๋ยว

แต่ตอนนี้ตำรวจรู้สึกว่ายี่สิบกว่าคนผลเป็นลบแล้ว
แต่ก็ต้องกักตัวอีกสิบสี่วันอีกสิบสามคนเนี่ยรู้สึกว่าจะรอรอผลอยู่
วันนี้น่าจะรู้ไปแล้วในระหว่างนี้น่าจะรู้ไปแล้ว นะฮะ
แต่ว่ายังไงเนี่ยเขาก็ต้องกักตัวกันทีนี้โอ้โหมันก็ทำให้แบบ
บุคลากรทางการแพทย์ลำบากหรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ต้องแบบถูกกักตัว
เนี่ยแล้วดูดิอย่างเงี้ยคือไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลย

เออแล้วมีคนเขาแจ้งไปบอกว่าไปเปิดเพลงเสียงดังสนั่นเฮฮา
กันตำรวจเขาก็ไปไง เขาก็ไปต้องปฏิบัติหน้าที่เขาเอาตัวเนี่ยกลับมาที่สภ. อืม

ก็พอกลับมาสพก็มีโทรศัพท์เข้าไปหาผู้หญิงบอก
ขอโทษนะครับคุณติดโควิดเท่านั้นแหละ

ก็นี่ไงแต่ตรงนี้ตำรวจเขาเป็นเป็นลบอยู่เนี่ยดูดิฮะ

ไอ้ยาวโถโถที่พูดทั้งหมดเดี๋ยวดูสิ

อืมแต่มันไม่ถูกต้องเนอะโอ้

อันนี้ผิดกฎหมายเลยอะเพราะเขาห้ามรวม

ไม่ได้เออมันโอ้โหมัน
หรือเขารู้สึกว่ามันเบาพี่

พอถ้าสมมุติวันหนึ่งคุณมีคนใกล้ตัวคุณที่อาการหนัก
แล้วคุณจะรู้สึกได้เลยว่ามัน

ที่จริงมันคือมันน่ากลัวคือคนละ

ทวิตเตอร์บอกวันนี้มีคลัสเตอร์ใหม่ที่เชียงใหม่
เป็นสารปฏิบัติธรรมแม่ชีติดอีกสามสิบคน

หรือสามสิบล่าสุด สามสิบใช่ไหม สามสิบ

ตอนนี้ปฏิบัติสวดมนต์อยู่ที่บ้านก่อน

เป็นคลัสเตอร์ถือศิลป์รวดเดียวสี่สิบสองคนคุณหนุ่ม
ล่าสุดตอนนี้สี่สิบสองคนแล้ว
ก็กำลังกลัวว่าสถานปฏิบัติธรรมตอนนี้เจอแล้วสี่สิบสองคน
แต่ยังตรวจไม่เจออีกกี่คน

ตอนนี้เขาเริ่มตรวจเชิงลุกในต่างจังหวัดแล้วนะคะ
อย่างที่บ้านหนูคือพระก็เอานี่เลยคุณแม่
ก็คือทำพิธีสืบชะตาอะไรก็เอาไมค์ไปเจาะที่วัดอะ
แล้วก็พระก็สวดแล้วก็ทุกคนก็เปิดเสียงตามสายหมู่บ้าน

ซึ่งเขาบอกว่าวันนี้ที่ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรค

เขาลงพื้นที่สถานปฏิบัติธรรมก็คือตรวจเชิงลุกนะคุณหนุ่มเนาะ
เขาก็ไปกันที่ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่า คือเขาก็ทราบข่าวว่าเออเนี่ยมีผู้ปฏิบัติธรรมนะฮะ
แล้วก็เดินทางกลับช่วงสงการได้แจ้งมาว่าปรากฏว่าคนที่ไปปฏิบัติธรรมที่เนี่ย
กลับไปบ้านปุ๊บโอ๊ยติดโควิด ติดโควิดเขาก็เลยไปตรวจ
ปรากฏว่ามีคนอยู่สี่สิบห้าคนติดไปสี่สิบสองคนอะ ตอนเนี้ยจากสี่สิบสองมีสี่สิบห้า
ตอนนี้ตรวจเจอแล้วว่าพบเชื้อแล้วสี่สิบสองคนเพราะฉะนั้นเขาก็เลยกลัวว่า
สถานปฏิบัติธรรมเนี่ยอาจจะเป็นคลัสเตอร์ใหม่หรือเปล่ากำลังดูกันอยู่
ซึ่งคาดว่าช่วงบ่ายไปจนถึงเย็นเนี่ยอาจจะมีผู้ติดเชื้อทั้งหมดเนี่ยสี่สิบห้าคนหลังจากนี้ก็ได้ นะฮะ
เพราะว่าตอนนี้จากสี่สิบห้าเจอสี่สิบสองแล้วอีกสามคนเองก็จะกลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่ของผู้ปฏิบัติธรรม
ซึ่งน่ากลัวตรงไหนรู้ไหมว่าผู้ปฏิบัติธรรมส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้สูงอายุแล้วก็มีความเสี่ยงสูง
ตอนนี้ทั้งสี่สิบกว่าคนเนี่ยก็ต้องทำการรักษาเลยนะ นะครับส่วนก่อนหน้านี้ได้ทำการตรวจผู้ที่มาปฏิบัติธรรม
ดำเนินการตามควบคุมการป้องกันการแพร่ระบาดของกลุ่มก้อนคลัสเตอร์ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย
เพราะว่ามีการหมุนเวียนคนเข้าออกอยู่เรื่อยนะฮะตรงนี้ก็ ที่ที่เชียงใหม่ที่เขาบอกว่าค่อนข้างจะน่ากลัวกันพอสมควร นะ อืม
ใช่เตียงด้วยนะเอาจริงๆ นะ ไม่เพราะว่าอย่างอย่างมีเคสกรณีหนึ่งที่เขาแบบมีคนในครอบครัวทั้งสามคนอย่างเงี้ยค่ะ ไปตรวจโควิดด้วยกันหมดสมมุติเวลามีการแจ้งผลจากทางโรงพยาบาลมาไปพร้อมกันสมมุติเราไปกันสามคนอย่างเงี้ย แจ้งมาแค่สองคนว่าอันนี้นะผลเป็นลบคุณไม่ติดเชื้อนะแต่อีกคนนึงไม่แจ้งมาจนอีกคนนึงเขาก็สงสัย เตียงไม่ พอ อืม
ทำไมไม่แจ้งสักทีเกิดอะไรกันขึ้นหรือเปล่าพยายามจะโทรไปตามที่โรงพยาบาลสุดท้ายคือพอเช็คที่โรงพยาบาลคือตัวเองติดโควิดที่ทางโรงพยาบาลยังไม่แจ้งเพราะมันไม่มีเตียง เพราะถ้าสมมติแจ้งปุ๊บเขาต้องมีการมารับตัวไปก็เลยยังไม่แจ้ง กลายเป็นแบบนั้น มันก็ ช้าไปอีกอืม อืมอืมคือตอนนี้ประเด็น มันโอ้โหมันวุ่นวายมาก ไปรวมไปถึงล่าสุดมีประเด็นของกู้อืม
ภัยที่เขาไปรับตัวผู้ป่วยติดเตียงคนหนึ่งเพื่อที่ไปส่งที่โรงพยาบาลเพราะมี
ไปเขาก็ไปรับปรากฏพอไปรับเสร็จเขาก็ถามบอกว่า มีประเด็นเรื่องของไปอยู่ที่กลุ่มเสี่ยงไหมมีใครเป็นโควิดในหมู่บ้านในบ้านไหมในบ้านของเราเองเขาไม่มีนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บก็อะยกผู้ป่วยติดเตียงไปส่งโรงพยาบาลปรากฏพอไปถึงเสร็จปุ๊บโรงพยาบาลบอกเลยบอกว่าบ้าน

แต่ไม่ยอมบอกแล้วก็ปกปิดข้อมูลเขาก็เลยมาโพสต์ ตอนนี้ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะเขาบอกว่าส่วนใหญ่อะลูกเป็นคนนำกลับไปให้พ่อแม่นะ
เพราะฉะนั้นคุณโกหกทุกคนในโลกนี้ได้หมดแต่คุณโกหกคราวนี้คุณโกหกตัวเองไม่ได้ว่าคุณไปทองหล่อมาหรือเปล่า
ในช่วงเดือนที่ผ่านมาคุณไปทองหล่อเพราะทุกวันนี้เราก็อ่านข่าวกันอยู่แล้ว
มันไม่ได้ตรวจเจ็ดวันเจอนะเมย์บางครั้งคนบางคนตรวจห้าครั้งกว่าจะเจอนะ
วันเพิ่งเจอ ยาวกว่านั้นอีก เดี๋ยวนี้เขาบอกไม่ใช่สิบสี่ด้วย ยี่สิบกว่าวันด้วยบางคนตรวจแล้วตรวจอีกตรวจแล้วตรวจอีกอะ
มันยังไม่เจอมาเจอวันสุดท้ายอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าวันนี้คุณจะต้องถามตัวเองว่าคุณไปเที่ยวทองหล่อ
เพราะนักเที่ยวทั้งหลายเนี่ยเขาไม่ได้เที่ยวที่เดียวจบ

แต่แต่ส่วนใหญ่คือส่วนใหญ่เนี่ยจะประมาณเจ็ดวันแต่ว่าคือก็มีประเด็นถึงสิบสี่สิบวันอะไรก็มีบ้าง
แต่ว่าก็คือน้อยแต่ว่าเราก็ควรต้องระวังเอาไว้เหมือนกันไม่ใช่ว่าจะ
คิดว่าไม่เป็นไรกูสิบวันแล้วสิบสี่วันแล้วไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
ก็ต้องไปเช็คเหมือนกันอย่าประมาทอย่าต้องอย่าอย่าไว้ใจความรู้สึกตัวเอง
ไว้ใจรู้สึกตัวเองมากบางทีมันก็มีผลเหมือนกัน
ใช่ อ้าว เราจบเรื่องโควิดไว้ที่เบรกนี้ค่ะเบรกหน้ามีอีกประเด็นหนึ่ง นะ
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วเรื่องของการเทปูนลงพื้นที่น้ำกำลังเจิงนองเลยเนี่ย
มันเกิดอะไรกันขึ้นบ้างเดี๋ยวมาเล่าช่วงหน้าค่ะ

ม้าหอม ไปค่ะ

เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดดูโพยซะก่อน

เป็นเรื่องของเทปูนนะฮะ

เขาเทปูนลงลงในพื้นที่น้ำท่วมอยู่

แล้วแล้วแบบว่าเมื่อวานทุกคนก็แบบเออเราลองดูคลิปก่อนไหม คือมันเป็นกรณีคลิป ท่วม

ที่เขามีการแชร์แล้วก็เป็นที่วิภาควิจารณ์กันอย่างมากไงคุณ

ได้โพสต์คลิปนาทีคนงานเทปูนลงพื้น
แล้วก็บอกว่าพี่แกเนี่ยเทคอนกรีต
ผสมเสร็จลงไปในถนนที่น้ำท่วมแล้วคนก็สง
ว่าทำได้เหรอ ทำทำไม ต่อมาเจ้าของโพสต์ได้อธิบายว่า
เทปูนลงน้ำเนี่ยทำไม่ได้ครับเพราะส่วนผสมของคอนกรีตเนี่ย
ผิดเพี้ยนไปและไม่สามารถควบคุมการเทได้นะฮะ
เลยไม่ควรที่จะทำเนี่ยดูดิทำได้ยังไงอย่างเงี้ย
อืมเขาก็ถามเทไปทำไมก่อนอืม แล้วที่ถามว่า ตอนแรกที่รถเมย์เห็นคลิป
ทำทำไมอันนี้ก็ต้องบอกว่าขอเดานะแต่เชื่อว่าถูกก็คือ
คอนกรีตเมื่อสั่งมาแล้วเนี่ยนะฮะ มันจะมีเวลาอยู่บนรถประมาณสอง
ถึงสาม ชั่วโมงถ้าไม่เททิ้งหรือเทออกเนี่ย
จะแห้งแล้วก็แข็งซึ่งจะต้องตัดรถแล้วก็สกัดปูนออก
รถก็จะพังแล้วมันยุ่งยากอีกอย่างนะครับคือเมื่อสั่งคอนกรีตมาแล้ว
อะไรวะเนี่ยอืมแต่ถ้าสั่งแล้วเทแต่บอกว่าเทแล้วฝนตกหนัก
คอนกรีตที่เทจึงใช้ไม่ได้ ของงบเทใหม่จะได้ไม่โดนด่า ใช่ไหม อืม
คือคืออันนี้มันเป็นแบบข้อสันนิษฐานของเขาว่าจริงแล้วโดยปกติเนี่ย
ผสมปูนอย่างมากมันก็จะอยู่ได้อยู่ประมาณเป็นหลักชั่วโมงอะค่ะ
ทีนี้เนี่ยพอมันผสมผสมอยู่ในตัวรถเนี่ยอย่างที่พี่หนุ่มบอกเมื่อกี้เขาสันนิษฐานก็คือมันมีโอกาสที่มันถ้าไม่ได้เทออกไปมันจะแข็ง
ถ้าแข็งปุ๊บเขาก็ต้องมานั่งผ่าอีกก้อนกลมกลมที่อยู่บนหลังรถเนี่ยมันก็จะกลายเป็นปัญหา อันนี้เขาก็เลยเหมือนแบบ
งั้นก็ฉันเทไปเลยเพราะว่าถ้าสมมุติเราจะมีการสังเกตเวลาเราไปเห็นก่อสร้าง
ข้างนอกเยอะเยอะอย่างเงี้ย มันก็จะ ไปไหล แต่ถ้าทำแบบนี้เนี่ยพอเทไปปูนเนี่ยมันก็จะไหลไปตามท่อ
ใช่อันนี้ก็เป็นปัญหาอีกแล้วมันก็จะไปตัน ถูกเขาบอกผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งเขาออกมาเปิดเผยนะฮะ
กับเหตุการณ์ดังกล่าวอีกมุมหนึ่งเนี่ยโดยระบุว่าบริเวณที่เขาเทปูนลงไปเนี่ยมีหลุมเป็นแนวยาวขนาดใหญ่
เกิดจากการเจาะถนนเพื่อวางท่ออะไรบางอย่างตอนเที่ยงวันนี้
ปรากฏว่าเกิดน้ำท่วมสูงน้ำขุ่นมากทำให้เรามองไม่เห็นพื้น
มีคนตกลงไปในหลุมนี้หลายคนแล้ว
ตอนแรกจะมีคนมาคอยยืนบอกตลอดแนว

สุดท้ายจบด้วยการเอาปูนเนี่ยมาเท

คนที่อยู่บริเวณโดยรอบเนี่ยไม่มีใครเขาตกใจกับสิ่งนี้
ยกเว้นคนอัดคลิปที่ดูตื่นเต้นสุด
เพราะคิดแค่ว่าจะทำยังไงถึงจะอุดรอยเจาะถนน

ที่ยาวมากเพื่อกันไม่ให้คนตก

ปลไม่ได้มาแก้ต่างให้นะ
มันก็แปลกดีเทปูนใส่น้ำท่วม

แสดงว่าตรงนี้มันเป็นเหมือนเขาเจาะท่อเจาะอะไรไว้
แต่มันก็จะชะไปกับน้ำที่มันท่วมอยู่แล้วมันก็มีท่อเล็กเขาก็กลัวว่า
ฝนตกอะมันก็ลำบากนะฮะขอบคุณโซเชียลครับทำอะไรเนี่ยทุกคนอย่าด่าพี่พี่เขานะ
เขาตากฝนทำงานอุดหลุมให้คนแถวนั้นไม่ตกลงไปไม่ใช่หน่วยงานรัฐนะ
ตึกตรงนั้นคือไม่ใช่ของรัฐบาลตึกตรงนั้นก็เป็นคนจ้างมาฮะ
ตอนแรกพวกเขาลงทุนยืนบอกตลอดแนวเลยล่ะเนื่องจากมีคนตกลงไปเยอะ
อันนี้คือที่เขาออกมามาบอกว่าสรุปแล้วมันเป็นของตึกตรงนั้นเป็นคนจ้างมา
เขามีการจุดเหมือนวางท่งวางท่อแล้วมีประชาชนเดินไปเดินมาตอนคืนมันตก

นะฮะ อยากเห็นนะมีมีผู้ใช้ทวิตเตอร์ส่งมาตอนที่น้ำลงแล้วหลังจากเทปูนเป็นยังไงบ้างไหมคะ
เผื่อมีใครได้เห็นภาพบ้างอยากเห็นมากเลยคุณผู้ชม
หลังจากที่ น้ำลงแล้วหลังที่เขาเทกันไปอะก็คือเป็นอันนี้เหรอคะ

ที่เทตอนน้ำท่วมนั่นน่ะเหรอ อ๋อออกมาเป็นแบบนี้ อืม

มันก็ไม่ค่อยเต็ม แต่มันก็ยังแบบลงไปในช่องตรงนั้น
ก็ผสมน้ำอยู่ไงแม่นึกออกมันก็ยังผสมกันอยู่
ต้องรออีก
ลงทะเบียนเราชนะอีหนุ่มขอให้ติดโควิด

คุณอ้าคุณอ้าอะไรคุณอ้า
วันนี้นะคุณอนุชาบูรพชัยศรีโคศกประจำสำนักนายรัฐมนตรีเนี่ย
เปิดเผยถึงโครงการเราชนะว่า
รัฐบาลไม่มีการเปิดรับสมัครลงทะเบียนเพิ่มนะฮะ
โดยคณะคอรมอลเนี่ยเคยมีมติ
อนุมัติจำนวนกลุ่มเป้าหมายไปแล้ว
ว่าประมาณสัก สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านคน
แต่เนื่องจากจำนวนผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการจริง

แยกเป็นหนึ่งผู้ได้รับสิทธิ์ตามโครงการไปแล้ว
ประมาณสักสามสิบสามล้านคน
แล้วก็มีผู้ที่อยู่ในระหว่างตรวจสอบคัดกรอง

ผู้ที่อยู่ในระหว่างการทบทวนสิทธิ์เนี่ย
มีอยู่เกือบสามแสนคนนะฮะสองแสนกว่าเนี่ย
ดังนั้นคอรมอจึงมีมติเห็นชอบขยายกลุ่มเป้าหมายฮะ
โครงการเราชนะเนี่ยให้เป็นประมาณสัก สามสิบสามจุดห้า ล้านคน
คือเอาง่ายครึ่งหนึ่งของประเทศให้ได้
เนื่องจากผู้ที่รับสิทธิ์สูงกว่ารอบเดิมเนี่ย
ที่วางไว้ในกระทรวงการคังจึงขออนุมัติจัดสรรงบประมาณ
เพิ่มเติมมาใช้นะฮะให้สอดคล้องกับจำนวนคนที่มีเพิ่มขึ้น
ยืนยันไม่มีการเปิดรับสมัครลงทะเบียนเพิ่ม
หมายถึงคุณจะต้องไปใช้คนที่ลงทะเบียนเดิม
เธอลงไหมป่ะ พวกเราไม่ได้ลงก็ไม่ได้แล้วลง
ก็ลงไว้แต่เขาไม่ให้ไม่เข้าคุณแม่เขาคัดเราออกไง ใช่
พอคัดเราออกก็มีสิทธิ์ที่จะทบทวนสิทธิ์อีกหนึ่งครั้ง
แต่ทบทวนสิทธิ์เขาก็คือห้ามที่ว่าเงินฝากเกินสามแสน
ห้าแสน แต่คนนี้คนที่ใช้สมาร์ทโฟนไม่เป็นรู้เสียได้เงินเป็นก้อนเลยนะ จ่ายรวดเดียว ใช่ ได้แล้ว

นอกจากนี้คอรมอเขายังเห็นชอบขยายระยะเวลาให้ประชาชนผู้ที่ได้รับสิทธิ์เนี่ย
สามารถใช้จ่ายเงินได้ไม่เกินวันที่สามสิบมิถุนายน
จากเดิมเนี่ยเราจะต้องใช้จ่ายได้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมคือสิ้นเดือนหน้านะฮะ
แล้วก็ให้กระทรวงการคลังพิจารณาผลการทบทวนสิทธิ์
เพราะว่าหลายคนบอกว่าโอ้ฉันยังไม่ได้เลยลำบากจริงยังไม่ได้
ช่วงนี้พอเป็นโควิดคนก็ไม่ได้ออกมาใช้จ่าย
แบบว่าก็สั่งออนไลน์ว่ากันไปแต่แบบว่าที่จะไปใช้ตามร้านค้า
ร้านค้าเนี่ยมันไม่มีเขาก็เลยขยายเวลาให้
เพื่อให้คนได้มีโอกาสไปใช้หลังจากโควิดซาขึ้นอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นเขาจะทบทวนสิทธิ์เราจะรู้ว่าเราได้หรือไม่ได้เนี่ย
คือวันที่สิบสามพฤษภาคมเนี่ยเป็นวันสุดท้ายแล้วล่ะ
ทุกอย่างจะต้องจบก่อนวันที่สิบสามพฤษภาคม

จาก สามสิบสามจุดหนึ่ง ไป สามสิบสามจุดห้า ก็เพิ่มมาอีกประมาณสี่แสน
ร้อยเท่าไหร่สามสิบมัน
จุดหนึ่ง ตอนแรกกลุ่มเป้าหมายมีสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ใช่ค่ะ
คราวนี้เขาจะเพิ่มอีกประมาณสักสองล้านก็ประมาณเป็นเป็นสามสิบสาม
เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องให้ได้สามสิบสาม

ก็เท่ากับก็ก็คือคนกลุ่มเดิมไม่ใช่ว่าจะได้เงินใหม่ถูกไหมคะเพราะตอนนี้คนบอกเอ๊ะจะได้อีกรอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไงก็คือคนที่ยังไม่ได้
ไม่ใช่เคอร์ฟิลล์เขาไม่จำเป็นจะต้องชดเชยนะความจริงแต่ถ้าสมมุติประกาศเคอร์ฟิลล์ต้อง
อาหารจานนี้มีทั้งความเผ็ดความมันของกะทิความคาวและความหวานผสานรวมกันแม้ว่าจะซื้อซอสแกงมัสมันสำเร็จรูปตามซูเปอร์มาร์เก็ตไปปรุงเองก็สามารถทำให้อาหารจานนี้อร่อยราวกลับเป็นฝีมือของเชฟมิชลินเลยทีเดียวทั้งนี้ค่ะนอกจากแกงกะหรี่แล้วเนี่ยนะคะ๕๐อันดับที่ถูกจัดอันดับ

หนุ่มมือมือกูจะ เปื่อยหมดเพราะแอลกอฮอล์เธอจะเธอฉีด

ดำนะคุณไม่กลัวไม่ได้นะผมบอกให้

นี่ของเมย์ดีกว่าปลอดภัยกว่า
แอลกอฮอล์เต็มสตรีมมากเหมือนกันโอ้ ก็คนเป็นห่วงคุณแม่จริงเพราะคุณแม่ไปตึกตึกคุณแม่น่ากลัวสุด
ดำมันเป็นคนที่ไม่ค่อยระวังพี่จะบอกให้ หนุ่ม
ฉันเนี่ยไปเป็นที่ที่ที่ที่ที่ เนี่ยแล้วดูดิทำไมใส่นักอย่างเงี้ยคุณรู้ไหมชิวมันป้องกันไม่ได้ หนุ่มมันมีนี่กันถ้ามันจะติดเธอตายไปก่อนฉันจะ
ไปวางดอกไม้จันทร์ให้เธอไม่ต้องห่วง มันพูดไม่รู้เรื่องเสียงมัน ไม่ต้องคุณใส่อันนี้ต้องใส่อันนี้
ฟังกันค่ะ เคที่ดอ Speed White ซี ซี Cream อัพผิวใสพร้อมกันแดด
ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับจนวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนทางโรงพยาบาลได้แจ้งว่าน้องพบเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีอาการอะไรผิดปกติแล้วก็กำลังเดินทางไปที่โรงพยาบาลเพื่อเข้าทำการรักษา
แต่ในขณะเดียวกันอีกคนหนึ่งที่เมื่อวานมีคนแชร์รูปเขาตอนที่เขาออกจากโรงพยาบาลนั่งหลังรถกระบะมาเนี่ย
ก็คือคุณแจ๊ดนะครับคุณแจ๊ดชวนชื่นรักษาตัวจากโควิดอยู่พักใหญ่นะ
ล่าสุดเนี่ยคุณหมอก็อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วโดยเจ้าตัวเปิดเผยว่าขอบคุณที่เป็นห่วง
อยากจะบอกทุกคนเลยว่าระวังตัวกันให้ดีนะนะฮะ
เคยเห็นข่าวรู้สึกว่าเออมันจะเป็นก็เป็นนะคนไม่เป็นก็ไม่เป็น
สุดท้ายพอมาเป็นเองรู้เลยว่าของพวกนี้ไม่เป็นไม่รู้
คนที่ทำเป็นเก่งโอ๊ยไม่มีอะไรน่ากลัวลองเป็นแล้วจะรู้สึก
ตอนนี้นะฮะตอนนี้เขาบอกเด็ดขาดแล้วว่าทุกคนที่อยู่โรงพยาบาล
หาเอาง่ายแจ๊ดพูดเลยว่าเข้าโรงพยาบาลยังหาห้องยากก็เลย
ใช่ไหมล่ะโรงพยาบาลหาเขาแทบจะไม่มีเลย
ทั้งที่หมอบอกว่าไม่ต้องกลัวแล้วแต่ตนเนี่ยก็แยกห้องพักไปอีกสิบสี่วัน
เชื่อว่าใครที่ป่วยออกมาเนี่ยไม่มีใครเหมือนเดิมสักคน
ผมเชื่อว่าผมกลัวกว่าเดิมอีกตอนนี้
เขาออกมาโพสต์แชร์คลิปวิดีโอ
สิ่งที่ตัวเองค้นพบในระหว่างที่เขารักษาตัว

หน้าตาโดมสดใสมากขึ้นนะฮะเพราะว่าหลังจากที่ได้รับยาเข้าไป
รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยตอบสนองกับยาได้ดีมากและนี่คือสิ่งหนึ่งที่พยายามทำให้ทุกคนเข้าใจ
มีอยู่อย่างหนึ่งที่มันหายก็คือรสเปรี้ยว น้องโดมบอกรสเปรี้ยวเนี่ยหาย
เริ่มต้นเนี่ยจากทานขนมรสมีทั้งเกลือมีทั้งมะนาวเมื่อลองกินดูเอ๊ะ
ทำไมกินเท่าไหร่มันไม่เปรี้ยว มันจะออกเค็มๆแล้วก็หวานๆก็ไม่รู้สึกว่ามันรสเปรี้ยวนะฮะ
เท่านั้นยังไม่พอพอรู้สึกว่าอยากได้วิตามินซีเนี่ยก็ชอบกินน้ำมะนาวอยู่แล้ว
ก็เลยซื้อมากินแต่พอกินแล้วรู้สึกว่าเอ้าทำไมมะนาวมันหวาน
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว เออ มันแบบ มันเค็มเค็มขมขมๆอะ แต่มันไม่ได้แบบ เนี้ยไม่มีอะ

ว่าครั้งนี้มาลองมะนาวต้องเปรี้ยวแต่ก็เลยเลยฝากให้คนที่ซื้อมาให้เนี่ย
เพราะอยากได้วิตามินซีพอกินเข้าไปแล้วมันไม่เปรี้ยวออกเค็มขม
เป็นอันพิสูจนได้ว่ามันสูญเสียการรับรสเปรี้ยวไปแล้ว
แต่อาจจะเป็นแค่เพียงช่วงเวลาสั้นหรือเปล่าก็ต้องดูกันนะครับ
เดี๋ยวตอนเขาหายดีก็จะเป็นยังไงอีกทีหนึ่งเดี๋ยวก็มาดูกัน

ตอนนี้กลับบ้านแล้วนะส่วนคุณเอพี่สาวเนี่ย
ยังคงต้องรักษาเรื่องของปอดอักเสบต่อไป
ก็เป็นคู่พี่น้องนะครับต้องเข้ารับการรักษานะครับ
แล้วก็ลูกสาวของคุณเอเองเนี่ยน่ารักมากเลยนะ
ก็ติดเหมือนกันนะไปอยู่ด้วยกัน นะฮะกับคุณเอเนี่ยนะครับ
บอกว่าส่งกำลังใจพี่เอโยมีข่าวดีว่าโยนั้นหายแล้วนะครับ
กลับบ้านแล้วแต่พี่เอนั้นต้องรักษาอาการปอดอักเสบจนกว่าจะหาย

ซึ่งโยเนี่ยอาจต้องรับน้องเอวี่มาดูแล
ช่วงที่แม่นั้นยังไม่หายสู้นะเอ
ไม่ต้องห่วงเรื่องงานอีกไม่นานได้เจอกันแล้วคิดถึงนะ อืมนะ

ก็คือคุณโยไปติดคุณเอคุณเอติดทางน้องเอวี่นะฮะ
แล้วก็มีแม่บ้านอีกคนนึงแล้วก็มีลูกน้อยอีกหนึ่งขวบลงลูกของแม่บ้าน
ก็ติดกันหมดเลยนะฮะก็ต้องเข้าไปรักษาตัวกันนะครับ
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับแล้วก็ ทุกท่านก็เนี่ยแหละฮะก็อย่าเป็นเลย
คือเราก็ไม่รู้ว่าเป็นแล้วมันจะไปถึงขั้นไหนอะไรยังไง

อย่าไปเห็นว่าเออคนอื่นเขาเป็นแล้วเขาหายก็กลัวเลยไม่กลัวอะไร
บางทีร่างกายเราอาจจะไม่ได้เหมือนร่างกายคนอื่นก็ได้นะ
เพราะว่าโรคนี้มันบอกลำบากมันพูดลำบาก

เดี๋ยวพักแป๊บนึงค่ะช่วงหน้า
คุณเบลบอกว่าแผ่เมตตาให้เลย
โถเดี๋ยวมาฟังค่ะ
กลายเป็นดราม่ายาวดั่งละคร
หลังจากที่มีเรื่องบาดหมางกันเนี่ยบนเรือยอร์ชนะแหม

มีเข้าใจเลือกที่บาดหมางกันนะบนเรือยอดเนี่ย

กว่าค่ะโดนเมินเพราะว่าความเซ็กซี่ของคุณภรรยานะคะแย่งซีนเลยอันนี้หมดความหมายจริงๆสำหรับคุณปั๊บโปเตโต้หลังจากถูกภรรยาสาวใบเตยสุวพิษนี่กำลังร้องเพลงอยู่นะเห็นไหม อ่า

ต้องทนเก็บไว้
ไม่มีใครคือเขาคนส่วนใหญ่คือฟังเอาเสียงมากำลังอัดคลิปเนี่ยนะคะ
ร้องเพลงบางท่อนของซิงเกิลล่าสุดของคุณปั๊บเนี่ย
จังหวะนั้นนี่คุณใบเตยกำลังออกกำลังกายอยู่ข้างหลังก็เดินเดินอยู่
งานนี้ก็เลยทำให้ชาวเน็ตลืมโฟกัสเพลง
มัวแต่มองข้างหลังที่ขยับขยื่นอยู่มากกว่าอะไรอย่างนี้
โอเคก็เป็นแบบกิจกรรมน่ารักในครอบครัวกันนะคะ
อะคุณหนุ่มฮะ คุณหนุ่มยังเหลือ ยิ้มอะไร ยิ้มอะไร มันมีมันไม่มีอะไรแล้วคุณยิ้มอะไร
ผมอยากรู้คุณ คุณนั่งก้มมองโทรศัพท์เสร็จปุ๊บพอตัดภาพกันคุณก็เลยมาแล้วคุณก็ยิ้ม นี่ไงกบสุวนัน
สุวนันโพสต์ข้อความ คุณนี่มันเสแสร้งที่เก่งจริงๆนะ

ก่อนหน้านี้ผมเห็นคุณนั่งก้มดูโทรศัพท์อย่างเงี้ย พอภาพตัดมาปุ๊บคุณยืนขึ้นมาแล้วคุณยิ้ม

อันนี้มันกันแล้วมันไม่กระเด็นไปโดนหัวเธอหรอก
มันอ้อมมาอย่างนี้มันจะอ้อมมาอย่างนี้ได้
โอ้หนุ่มถ้าดวงเธอสวยแสดงว่าเธอบาป

นะฮะกลับบ้านกลับช่องไปไปอยู่กับลูกกับเต้าไป